สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อากาศนั้นครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แต่เรื่องการเมืองกำลังเดินทางมาถึงจุดที่จะรู้ดำรู้แดงกันแล้วครับ
กำลังจะถึงจุดรู้ดำรู้แดงเพราะวันเสาร์ที่ยี่สิบ
พฤษภาคมนี้ เราจะได้ตัวประธานสภา ตำแหน่งประธานสภาจะเป็นการชี้วัดว่า
ฝากไหนฝั่งไหน มีเสียงข้างมากมากกว่า เพราะ ประธานสภาเนี่ยเขาโหวตกันเฉพาะสส
สวไม่เกี่ยว ฝ่ายที่มีคะแนนเสียงมากกว่าก็จะโหวตชนะได้ตำแหน่ง
ประธานสภา แต่ว่าฝั่งที่ได้ประธานสภาอยู่ในมือ
ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นฝั่งได้นายกรัฐมนตรีนะครับ
เพราะโดยรัฐมนูลฉบับพิษดาร รัฐมนูลฉบับที่มีบทเฉพาะการ
เขาให้สวสองร้อยห้าสิบคน มาร่วมเลือกนายก กับสสด้วย
ฉะนั้นถ้าจะให้ฝั่งที่ได้ประธานสภา มีเสียงชนะเด็ดขาด
ปิดสวิตช์สวได้คุณต้องไปหามาเถอะ
ให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าที่นั่ง ในหมู่สส นั่นแหละ
คุณจะได้ทั้งประธานสภาและได้เป็นทั้งนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าเมื่อสามร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปก็เท่ากับว่า
คุณได้เกินครึ่งหนึ่งของสองสภารวมกัน แต่ถ้าคุณหาไม่ได้
ไม่รู้จะไปเอามาจากไหนทางฝั่งขโน้นมัดกันแน่น
คุณก็ได้แต่ประธานสภา แต่ว่า จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ได้ตั้งรัฐบาลหรือไม่ต้องดูไปอีกช็อตหนึ่ง
ฉะนั้นปรากฏข่าวร้อนๆวันนี้ คือปรากฏการณ์ที่ ต้องจับตามอง
ไปที่หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ลงกันเกือบทุกฉบับ
ประชาธิปัตย์เพื่อไทยเอาจริง ขอหกรัฐมนตรีเกรดเอ
ถ้าไม่ได้ ขั้วที่สามจัดตั้งรัฐบาล อีกฉบับหนึ่ง
ข่าวสด ขั้วที่สามเด้งแข็งใส่พลังประชารัฐ
ปชปภูมิใจไทยพลิกเกมเล็งต่อสายซีกเพื่อไทย
มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล แล้วนี่ของไทยรัฐที่เห็นในจอ
สองพรรคจัดหนัก จับจองมหาดไทยพาณิชย์พลังงาน
ภูมิใจไทยก็ไม่หน่อยหน้า ขอกระทรวงคมนาคมสาธารณสุข
และท่องเที่ยว ที่ว่านี้ขอว่าการนะครับ
ขอว่าการนะครับ คำถามว่า
ปรากฏการณ์นี้มันจะเป็นจริงได้น้อยแค่ไหน
เงื่อนไขที่ว่าถึงคุณรวมเสียงข้างมากได้
ก็โหวตนายกไม่ได้อย่างที่ว่า คำตอบมีสองข้อครับ
หนึ่ง ถ้าฝากประลังประชารัฐเขารู้ตัวชัดเจน
ว่าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ไม่มารวมกับพลังประชารัฐแน่
ดูกันตอนโหวตประธานสภานี่แหละ ถ้าเขารู้อย่างนั้น
เขาอาจจะถอดใจ ไม่เสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะ ถึงเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วสวมาช่วยร่วมโหวตให้ ได้เกินครึ่งหนึ่ง
เป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ตั้งรัฐบาลได้แต่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ถูกโหวตคว่ำไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นั่นกรณีที่เขาคิดว่าเขาถอดใจ
กับกรณีที่สอง เขาสู้ต่อ เขาเลือกนายกมาให้ได้ก่อน
และเมื่อคิดว่าได้นายกแล้วเนี่ย หลังจากนั้นกระบวนการเจรจาต่อรองว่า
ทางนี้เป็นนายกแน่แล้วนะ จะมาหรือไม่มา
จะมาหรือไม่มาเขาอาจจะสู้
เลือกนายกเอาสวสองร้อยห้าสิบมาเลือกนายกทิ้งไว้ก่อน
อยู่เฉยแล้วก็คิดว่ามีอำนาจต่อรอง
ฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่เข้มข้นเข้าได้เข้าเข็มจริงครับ
เข้มข้นเข้าได้เข้าเข็มจริงๆถามว่าจุดแตกหัก
ที่ทำให้สองพักนี้ฮึดสู้ขึ้นมาอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงตำแหน่งรัฐมนตรีครับ
การเมืองเนี่ยฉากหน้าเขาจะพูดเหมือนกันหมด
โอ้ยพักเรา ไม่ต่อรองเรื่องตำแหน่ง
พรรคเราอยากให้ประเทศเดินหน้าไปได้
พักเราอยากให้รัฐบาลเดินหน้าไปได้
ฉะนั้นพักเราไม่ต่อรองเรื่องตำแหน่ง
ก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้กันทั้งนั้น
แต่หลังฉากที่สำคัญที่สุดก็เรื่องตำแหน่งนี่แหละ
เรื่องตำแหน่งนี่แหละนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่
ในอดีตเนี่ยการเมืองก็เป็นอย่างนี้

หลังฉากที่เขาเจรจากันก็เรื่องนี้แหละ

เพราะว่าตำแหน่งเราก็ต้องเข้าใจเขานะครับ
เขาบอกว่าเขาไปหาเสียงมา
จะแก้ปัญหาเรื่องเกษตรกร
จะแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน
เอ้าเขาก็ต้องได้กระทรวงที่
ไปแก้ปัญหาเรื่องเกษตรเรื่องที่ดินทำกินได้สิ

แล้วที่เขาไปสัญญากับประชาชนไว้

แล้วเขาจะมีบทบาทมีหน้าที่ไปแก้ตรงนั้นได้ยังไง
ฉะนั้น เขาจึงต้องอ้างว่า
เขาต้องมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น

เพื่อไปแก้ปัญหาให้ประชาชนที่ลงคะแนนเสียงให้เขา
ตามที่เขาไปสัญญงสัญญากันไว้

เรื่องตำแหน่งเป็นเรื่องสำคัญ

พลังประชารัฐเนี่ยมั่นใจในตัวเองสูง

อำนาจการต่อรองมีมากกว่า

มหาดไทยคมนาคม

ให้ภูมิใจไทยให้ประชาธิปัตย์
เก้าอี้ว่าการก็เป็นเก้าอี้
เรียกว่ากระทรวงเกรดรองรองลงมาว่าอย่างนั้นเถอะ

เป็นจุดที่ทำให้ประชาธิปัตย์

ไปไหนไปกันมัดกันให้แน่น
แล้วจะมีอำนาจการต่อรองมากขึ้น
ฉะนั้นเกมการต่อรองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล

สมัยก่อนพักใหญ่พักหลัก
รวมคะแนนรวมเก้าอี้

ใครจะมาเป็นพักร่วม

ไม่มีซุ่มมีเสียงยังไงก็ต้องมาร่วมอยู่แล้ว ได้ตำแหน่งเล็กๆดีกว่าเป็นฝ่ายค้าน
นั่นทฤษฎีเก่าแต่ว่าทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้น
ตอนคุณอภิษฎมาเป็น นายกรัฐมนตรีครั้งที่แล้ว คุณสุเทพเทือกสุบรรณ
เรียกว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาล จำได้ไหมครับ รัฐบาลที่คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
เป็นนายกเนี่ย คนในพรรคประชาธิปัตย์บอกโอ้ย
ทำไมไปเจรจากันยังไงเสียเปรียบอย่างนั้นกระทรวงใหญ่ๆยกให้พรรคร่วมหมด
ภูมิใจไทยได้ทั้งกระทรวงมหาดไทย ได้ทั้งกระทรวงคมนาคม
ได้ทั้งกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงอื่นอีก
คุณสุเทพก็ตอบคนในพักว่า เราได้เป็นนายกแล้ว
ตำแหน่งเหล่านี้ต้องให้เขา ถ้าไม่เอาไปให้เขา
ใครเขาจะมาร่วมกับเราใครเขาจะมาหนุนให้เราเป็นนายก
นี่เป็นทฤษฎีอีกแบบหนึ่งว่าอย่าไปคิดว่าเป็นพักหลักได้นายกแล้ว
จะเอากระทรวงสำคัญไว้ทั้งหมดกระทรวงสำคัญต้องมาเกลี่ยให้พรรคร่วมสิ
อันนี้ทฤษฎีที่มาพร้อมกับตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกและคุณสุเทพ
เป็นผู้จัดการรัฐบาล ฉะนั้น มาถึงวันนี้ ถามว่า
พลังประชารัฐจะยอมหรือไม่ยอม จะยอมหรือไม่ยอม
ถ้าพลังประชารัฐยอม ต้องคุยกันใหม่
เรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี แต่ถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่ยอม
แล้วประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยจับมือกันแน่นจริง
อันนี้เกมไปอีกอย่างครับต้องเรียกว่า จบข่าว
สำหรับพรรคพลังประชารัฐ ฉะนั้นวันสองวันเนี้ย
หรือแม้กระทั่งวันนี้ก่อนจะถึงข่าวค่ำเนี่ย
ท่านจะได้รู้ว่าตกลงพลังประชารัฐยอมหรือไม่ยอม
ตัดสินใจยังไง ตกลง ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
แข็งจริงไหม ตกลงสองพักนี้ไปไหนไปกันจริงไหม
โอ้การเมืองต้องดูกันเป็นช็อตครับ

เส้นใต้นานาให้เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ขอบคุณครับใช่ค่ะ